การทำข้าวหมากให้อร่อยจนได้น้ำต้อยหรือน้ำที่ได้จากการหมักของข้าวหมาก
ที่มีรสชาติกลมกล่อมไม่หวานแสบคอ และมีความหอมละมุนไม่ฉุนแสบจมูก
เป็นการหมักข้าวหมากชั้นเลิศที่แม่ครัวจะต้องใส่ใจในการทำ นับตั้งแต่ขั้นตอนของการแช่ข้าวเหนียว
ทิ้งไว้ในเวลาที่พอดีก่อนที่จะนำมานึ่ง แล้วจึงคลุกเคล้ากับลูกแป้งบดละเอียด
ก่อนนำไปหมัก ห่อเก็บไว้ให้สนิทด้วยใบตอง
และคาดเตี่ยวจากใบมะพร้าวที่เป็นทรงสูงซ้อนอีกชั้น ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย